สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
มาจนถึงวันนี้มีคนอยากรู้เยอะเลยครับ
ว่าสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น จะจบอย่างไร
คำว่าจะจบยังไงหมายถึงว่าฝ่ายไหนจะแพ้ฝ่ายไหนจะชนะ
แต่ระยะที่ยังไม่ชัดเจนว่าจะเป็นยังไง
สถานการณ์ก็จะลุกลามไปเรื่อย
มีบุคคลที่เราเรียกกันว่าเป็นนักสันติวิธี
เขาก็พยายามจะเสนอทางออกว่า
ถ้าความขัดแย้งลุกรามรุนแรง ทำให้ประเทศชาติเสียหาย
ทางออกควรจะเป็นยังไง
ใครควรจะทำยังไง ใครควรจะถอยยังไง
ใครควรจะมีวิธีการยังไง ที่จะทำให้สถานการณ์
ไม่นำไปสู่สิ่งที่เราเรียกว่าไม่พึงประสงค์เกิดขึ้น
บ้านเรามีคนประเภทที่เราเรียกว่านักวิชาการด้านสันติวิธี
มีอยู่หลายท่าน แต่ผมคิดว่าทุกครั้งที่ว่าเวลามีเรื่องแบบนี้
เราก็นึกถึงคนนี้หน้าท่านลอยมาเลยครับ
อาจารย์โคธมอาริยา ท่านเป็นประธานมูลนิธิสันติธรรมและวัฒนธรรม
ท่านจะได้คุยกับเราเรื่องนี้ว่าข้อเสนอแนะในสิ่งที่คิดว่า
ควรจะปฏิบัติในช่วงนี้เป็นยังไงอาจารย์อยู่ในสายแล้วใช่ไหมครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ ครับสวัสดีครับคุณสุภาพครับ
ครับ สมมุตินะครับสมมุติว่าข้อเสนอของอาจารย์
คู่ขัดแย้งทั้งสองฝ่ายเขาฟัง
อาจารย์มีข้อเสนออะไรในนาทีนี้
อย่างแรกนะครับ เห็นความขัดแย้งเป็นเรื่องธรรมดา
แต่ต้องป้องกันไม่ให้เกิดความรุนแรงอันนี้เป็นประเด็นแรกที่สำคัญที่สุด
มีอะไรที่แก้ไขในฝ่ายของตนนะครับ ขอให้ทำอย่างเช่น
ถ้าฝ่ายชุมนุมรู้ว่าทำอะไรแล้วอีกฝ่ายหนึ่งโกรธ ก็ละเว้นเสีย
ขณะเดียวกันถ้าฝ่ายผู้มีอำนาจรัฐทำอะไรแล้วอีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าไม่จริง
เป็นการยั่วยุความรุนแรงเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ แล้วใช้ไม่ได้ผลด้วย ครับ
ก็ฝ่ายมีอำนาจรัฐก็สามารถที่จะแก้ไขปรับปรุงตัวเองได้เหมือนกันนะครับ แต่สุดท้ายแล้วต้องคุยกันครับ
คุยกันแปลว่าอะไรก็คือฟังอีกฝ่ายหนึ่ง แล้วถ้าฟังแล้วเนี่ยอย่างที่ผมฟังเนี่ยมันมีจุดร่วมนะครับ ครับ
ทุกฝ่ายต้องการประชาธิปไตย ทุกฝ่ายต้องการรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยมากขึ้น ครับ
แล้วก็ทุกฝ่ายยังประสงค์ที่จะคงรักษาสถาบันพระมหากษัตริย์ตามรัฐธรรมนูญ
แต่จะเป็นยังไงในรายละเอียดตรงนี้มีความแตกต่าง
นะครับ แต่นี่ฝ่ายที่บอกว่ามีความขัดแย้งเนี่ย สรุปง่ายๆก็คือฝ่ายหนึ่งบอกว่าอำนาจรัฐมาคุกคาม
ส่วนผู้มีอำนาจรัฐก็บอกว่าต้องการรักษาความสงบเรียบร้อย
อันนี้จะตกลงกันยังไงผมไม่ทราบนะครับ ครับ
ฝ่ายที่บอกว่ารัฐธรรมนูญเป็นประชาธิปไตยแล้วก็มีนะครับ
แต่ฝ่ายที่อยากแก้ไขหรือยกร่างรัฐธรรมนูญบอกว่า ฉบับเนี้ยมันย้อนยุคไปเหมือนฉบับปีสองห้าหนึ่งหนึ่ง สองห้าสองหนึ่งนู่นน่ะ

แล้วที่มีข้อเสนอบอกว่า ลาออกหรือยุบสภาเนี่ย
จริงๆข่าวสารก็บอกว่าไม่อยากให้คณะรัฐประหารคสชสืบทอดอำนาจ

แต่รัฐบาลปัจจุบันก็บอกว่าไม่ใช่
มาเป็นรัฐบาลโดยชอบด้วยรัฐธรรมนูลอย่างนี้เป็นต้น

สมมุติว่าผมจะเสนอแนะเนี่ยผมเสนอแนะเป็นรูปธรรมได้ยาก
เพราะต้องให้คนขัดแย้งเนี่ยเหมือนกับว่าเรียนผูกเรียนแก้

อยากจะให้พลังที่มีอำนาจรัฐอยู่ในมือเนี่ยทั้งฝ่ายบริหารและฝ่ายรัฐสภานะครับ
คิดแก้ไขปัญหาเหล่านี้นะครับ
โดยทำให้สิ่งต่างชัดเจนขึ้น
ว่าฉันคิดจะแก้อย่างไรในเงื่อนเวลาเมื่อไร ครับ

อึมครึมมาตั้งแต่มีนโยบายของรัฐบาลที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญนะฮะ ครับ
ผมผมถามแทรกอาจารย์นิดหนึ่งก่อน

สถานการณ์ขณะนี้เนี่ยดูเหมือนว่าฝ่ายผู้ชุมนุมเขาจะเดินหน้าไปสู่ชัยชนะ
และเขาคิดว่าเขาคงชนะ
ไม่ ไม่มีหรอกครับฝ่ายรัฐบาลก็คงคิดว่าน่าจะเอาอยู่
ในสถานการณ์อย่างนี้อาจารย์คิดว่าเขาพร้อมคุยกันไหมครับ
คืออย่างนี้ครับผมถึงบอกกันว่าอะไรที่คิดได้แก้ไขแก้ไขฝ่ายเดียวได้ครับ ครับ
ไม่ต้องรอให้คุยก็ได้เราฟังเขาแล้วก็แก้ไขเลย
ที่เราคิดว่ามันจะช่วยลดความคุกรุ่นรุนแรงนะครับ
ทีนี้ ที่ถามว่า จะเป็นอย่างไรเนี่ยผมคาดเดาว่ามันยืดเยื้อครับ
นี่ผมคาดเดานะฮะเพราะถ้ายังอยู่ในโบสถ์ความคิดว่าฉันชนะแล้วเธอจะ แพ้เนี่ย ฮะ
อีกฝ่ายหนึ่งเขาก็ไม่ยอมเขาก็พูดแบบเดียวกันว่าฉันจะชนะและเธอจะแพ้
ใช่ไหมครับมันก็สู้กันแบบนี้ครับ แต่ถ้าเมื่อไรเราคิดว่ามีทางเลือกที่จะชนะด้วยกันไหม
ซึ่งผมก็พยายามจะเสนอแล้วนะครับว่ามันมีจุดร่วม
แต่เป็น constitutional monarchy ก็คือว่าตามรัฐธรรมนูญนะครับ การใช้อำนาจใช้อำนาจตามรัฐ
คุกคามไม่คุกคามโน่นนี่นั่นใครจะชนะใครจะแพ้นี่พูดกันไม่จบ
แต่ทีนี้ผมก็มีข้อเสนอที่แหวกแนวไปนิดนะฮะ
เราคิด จะแก้ปัญหาโดยใช้อำนาจรัฐหรือโดยใช้ผู้มีอำนาจเชิญครับ
ผมอยากจะใช้พลังสังคมให้มากกว่านี้นะครับ

เอ้าเรามีเวทีได้ไหมให้ผู้สูงอายุคุยกับผู้เยาว์
แต่เขาจะไม่ต้องการที่จะเป็นรัฐบาล
หรือมีอำนาจการเมืองใดถูกไหมครับ
สองติดพบครูได้ไหม เราพูดถึงรูปการศึกษา
ผมคิดเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับต้องทำให้เป็นจริงมากกว่านี้นะครับ
สามเราพูดถึงความเหลื่อมล้ำคนมีเงินพบคนจนได้ไหม
ท่านมีอำนาจเงินเยอะแยะนะครับบางคนจนจนเนี่ยบอกว่าเออ
ปัญหาท่านเป็นยังไงอะเผื่อเขาจะมีทางจะร่วมมือกันแก้ปัญหาในเชิงโครงสร้าง
ครับ ปัญหาเกิดจากใจถูกไหมครับ ผู้นำศาสนาจะเสนอทางแก้ไขที่เริ่มจากใจได้ไหม
นะครับ ใจมองปัญหาใหม่นะครับ มีวิธีใหม่
ใจมีความเมตตากรุณามากขึ้นทุกศาสนาก็พูดแบบนี้แหละครับ
ตอนนี้จะเตือนสติยังไงผมเตือนไม่ได้ต้องให้ผู้นำศาสนาท่าน
ไป คุยกับคนที่ขัดแย้งกันแล้วก็อ๋อเข้าใจนะ และในระยะกลางเนี่ยนะฮะ อืมอืมอืมครับ
ระยะกลางนี่รัฐจะหาทางสนับสนุนการจัดเวทีในระดับสังคมได้ไหม
เวลารัฐจะจัดเวทีเนี่ยรัฐจะจัดเวทีของราชการจัดนะฮะ
ได้ แล้วก็แล้วทุกสถาบันวิชาการร่วมมือกันได้ไหมครับ อาจารย์ฮะ
ผมผมถามอาจารย์ผมแทรกตรงนี้ ทฤษฎีที่อาจารย์เสนอเนี่ย
ผมคิดว่าตอนนี้มันมาไกลมันมันเลยจุดนั้นมาแล้ว
มันกำลังจ่อกันอยู่อย่างที่ว่านี่แหละว่า
มันจะเกิดอะไรขึ้นในทางที่ไม่พึงประสงค์
สมมุติว่าถ้าอาจารย์จะแนะนำฝ่ายเดียวเอางี้ละกันฝ่ายรัฐบาล
ฝ่าย รัฐบาลต้อง สถานการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้รัฐบาลควรจะทำยังไง
คืออย่างนี้ครับมันมีมาตรการที่ใช้ไม่ได้ผลซึ่งผมเห็นในเชิงประจักษ์
ท่านกำลังบอกว่าจะเพิ่มมาตรการนี้ให้เข้มข้นขึ้นไปอีก
จะควบคุมโน่นจะควบคุมนี่ ทบทวนได้ไหมครับอย่ายกระดับนะครับ

อย่ายกระดับ ฝ่าย ผู้ชุมนุมผมก็พูดไปแล้วนะเป็นนัยยะนะครับครับ
ก็รู้อยู่แล้วว่าพูดอย่างนี้ทำอย่างนี้มันจะเกิดความโกรธเคือง
ในฝ่ายรัฐบางส่วนและในฝ่ายสังคมอีกบางส่วน
เราก็เน้นนี่สิครับเน้นสามข้อเดิมสามข้อดั้งเดิมนะครับ
อย่าคุกคามแก้รัฐธรรมนูญแล้วหาทางแก้ไขประเด็นการสืบทอดอำนาจ
ข้อเดิมเนี่ยใช้ได้อยู่นะฮะเมื่อสาม
ยาวนะครับค่อยพูดค่อยจากันอย่างนี้ยังพอไปได้นะครับ
แล้วเราก็รู้อยู่นะครับว่าถ้าฝ่ายเคลื่อนไหวนะครับ
ยอมรับตรงนี้ซึ่งก็เป็นข้อเสนอเดิมของเขาเนี่ยผมคิดว่ามันจะทุเลาลงไป
ถ้าสมมุติมีข้อเสนอตรงๆว่า รัฐบาลประกาศ เร่งแก้รัฐธรรมนูญ
เอาเฉพาะมาตราเดียวก่อนให้สวมาเลือกนายกไม่ได้
พอแก้มาตรานี้แล้วประกาศยุบสภา แล้วเลือกตั้งกันใหม่
แล้วหารัฐบาลใหม่หานายกใหม่ ให้ประกาศชัดๆว่าใช้เวลาประมาณเท่าไหร่กี่เดือน
อาจารย์คิดว่านักศึกษายุติไหม ผู้ชุมนุมยุติไหมคือ
ผมคิดว่ามันมันมาเป็นกลุ่มก้อนนะครับ ถ้าแก้รัฐธรรมนูญเฉพาะมาตราสองเจ็ดสอง สองเจ็ดสองเนี่ย ยังไงก็ไม่ยุครับ
ยังไงก็ต้องสองห้าหกบวกสสร สองห้าหกบวกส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

แล้วเลือกตั้งใหม่แล้วสัญหานายกใหม่รัฐบาลใหม่
ผมผมไม่คิดว่าผมเองยังไม่ค่อยจะยอมรับเลยนะฮะ
นักศึกษาเขา คิดไกลไปกว่าผมเนี่ยจะยอมรับหรือ
อันนี้มันไปแก้เฉพาะข้อเดียวไงครับก็คือเรื่องการสืบทอดอำนาจ ครับ
เขาต้องการประชาธิปไตย ต้องการ รัฐธรรมนูญใหม่ นะครับ อืมครับ
แล้วถ้าแก้ตรงนี้แก้สองเจ็ดสองแก้ระบบการเลือกตั้งหรืออะไร
ให้มันพร้อมนะครับแล้วเลือกตั้งผมคิดว่าจะสง่างาม
ที่ฝ่ายค้านเสนออยู่แล้วครับ ถ้ารัฐบาลจะเอาจริงนะครับ
ง่ายนิดเดียว มีมติคอรมอนะครับให้เสนอยติ
คล้ายๆกับญัตติของฝ่ายค้านเข้าไปประกบ แค่นั้น เองครับ แล้วก็รับทั้งหมดไปคุยกันในในในวาระสองและวาระ สาม ครับ ครับ อะ
ได้ครับอาจารย์ครับเอาละครับอาจารย์เวลาเรามีจำกัดแต่ว่าสำคัญคือเขา เขาจะฟังกันหรือเปล่าเท่านั้นในภาวะอย่างนี้
ขอบพระคุณอาจารย์โคธมครับ ขอบคุณมากครับคุณสุภาพครับ
ขอบคุณครับ อาจารย์โคทมอาริยาครับยัง ท่านก็เสนอตามทฤษฎีแต่ปัญหาก็คือว่าสถานการณ์ขณะนี้
ใครจะฟังใคร แล้วก็จะเดินไปสู่จุดอะไรนี่คือสิ่งที่คนอยากรู้และกังวลนะครับ
คุณบุ๊คครับคุณปุ้ยครับ ครับ
อาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้ด้วยนะฮะ